เหตุไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามดับเพลิงนะครับ
แล้วก็สาเหตุที่เพลิงไหม้ครั้งนี้
เพราะว่าลูกชายของเจ้าของบ้านเนี่ยนะฮะ
คลุ้มคลั่งนะครับเมายา
แล้วก็มาจุดไฟเผาบ้านตัวเองนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็รุดไปที่เกิดเหตุนะครับ
ในชุมชนคุ้งพัฒนาหมู่สี่ตำบลขุนโขลน

โดยตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไป
ปรากฏว่าเพื่อนบ้านมาช่วยกันดับเพลิงอยู่นะฮะ

ป้องกันและบรรเทาสารภัยเทศบาลเมืองพระพุทธบาท
ก็ระดมรถน้ำมาสามคันมาช่วยกันดับเพลิงนะครับ
ปรากฏว่าคือบ้านมันเป็นไม้
แล้วก็ในซอยที่จะเข้าไปมันคับแคบ

ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ
แล้วก็เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
จนเหลือแต่เสาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำสกัด

จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ในวงจำกัดได้นะครับ
ตรวจสอบในที่เกิดเหตุไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับ

นางอำนวยศรีทาอายุห้าสิบสี่ปี

เชื่อว่าไอ้ลูกชายฉันนี่แหละ
เป็นคนเผาบ้านเผาช่องนะฮะ
โดยบอกว่านายออมทรัพย์จำปาสุกอายุ สามสิบสอง ปี

เหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็น
ลูกชายของเธอขี่รถจักรยานยนต์มาหาเธอที่ทำงาน

มาทำไมอีกแล้วจะเอาเงินไปทำไม
ซึ่งช่วงกลางวันก็ให้เงินไปแล้วรอบนึง

เอาข้าวจากที่ทำงานให้ลูกชายไป

บ่นมาบอกว่าอย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะ
มาขอเงินขอทองอยู่นั่นแหละ
นี่แหละครับน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกชายโกรธ
จากนั้นตัวลูกชายเองก็กลับไปที่บ้าน
แล้วน่าจะคลุ้มคลั่งเผาบ้านจนพังเสียหายทั้งหลังเนี่ยแหละครับ
ปกติลูกชายก็มักจะอารวาสทำลายข้าวของอยู่แล้วนะ
ถ้ามาขอเงินแม่และแม่ไม่ให้ก็จะคลุ้มคลั่งทุกทีเลย
ที่ผ่านมาลูกชายก็เสพยาบ้ามานานหลายปี

เคยไปบำบัดเลิกยาเสพติดก็ไปนะคุณ

แต่พอกลับออกมาก็เสพยาเสพติดเหมือนเดิมเลยนะฮะ

ส่วนถามว่าตอนนี้ลูกชายตัวดีหายไปไหนนะครับ

หลังจากเผาบ้านเผาช่องเสร็จก็น่าจะหนีไปแล้ว

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ